คุณผู้ชมช่วงนี้ก็ถือว่าเลยช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่มาแล้ว
โรงเรียนเปิดเรียนแล้วนะคะหลายมหาวิทยาลัยก็เปิดเรียนแล้วเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดมีนักศึกษาปวชปีหนึ่งคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเรียนวันแรกหลังจากที่หยุดปีใหม่
ไปไม่ถึงค่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ทราบเลขทะเบียนนะคะวิ่งมาเร็วมาก
มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มตีรังกาหลายตลบ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เองก็กระเด็นไปกระแทกกับป้ายแบ่งเขต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองนะคะแปดโมงครึ่งที่ ดอนหัวล่อตำรวจสภดอนหัวล่อได้รับ
มีรถชนกันบนถนนสุขประยูนก็เลยรีบลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ เมื่อสักครู่เป็นช่วงที่ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันนะฮะ

ผู้เสียชีวิตที่เจ้าหน้าที่พยายามจะยื้อชีวิตเนี่ยก็คือนายนัทมนต์สินส่งอายุ สิบห้า ปีเองค่ะ
เป็นนักศึกษาปวชปีหนึ่งของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อีเทค
สภาพก็คือร่างกายเนี่ยถูกกระแทกอัดติดกับป้ายเหล็กขาหักหัวแตกเป็นแผลชะกันแล้วก็นอนหมดสติอยู่
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่นะคะ
ปั๊มจนขึ้นรถอะค่ะคือปั๊มต่อเนื่องเลยแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายนายณัฐมนก็เสียชีวิตนะคะ
สภาพเนี่ยค่ะยับเยินเลยครับชิ้นส่วนกระจายเต็มถนนเลยค่ะ
สอบถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยก็เลยต้องไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดอย่างที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูช่วงต้นเนี่ยนะคะ
นายณัฐมนต์เนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านที่อยู่แถวบางแสนในพื้นที่ตำบลแสนสุข ใช้เส้นทางถนนสุขประยูร
ขี่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุช่วงปากซอยชุมชนไผ่กลางดอนห่างจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเพียงแค่ห้าร้อยเมตรอะห่างจากมหาลัยเขาห้าร้อยเมตรเองนะคะจะถึงอยู่แล้ว
กระบะคันนี้ค่ะ ขับมาในช่องกลางด้วยความเร็วแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเลนขวาสุดซึ่งจังหวะนั้นนายณัฐมนต์ก็ขี่มาเป็นจังหวะที่เข้ามาเจอเลนเดียวกันตรงเลนขวาพอดีต่างคนต่างเบรกกันไม่ทันค่ะก็เลยเฉี่ยวชนกันขึ้นแน่นอน กระบะกับมอเตอร์ไซค์อะไรจะปลิวล่ะ ก็ต้องมอเตอร์ไซคครับอืม์อะค่ะ นายณัฐมนต์เนี่ยร่างปลิวกระเด็นไปโดนป้ายบอกทางตีลังกาอยู่หลายตลบเลยค่ะส่วนกระบะขับหนีไปเลย
ตำรวจกำลังไล่ขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อจะแกะรอยดูหมายเลขทะเบียนรถกระบะแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีเพิ่มเติมจะได้นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ใจร้ายจริงนะฮะเพราะว่าคุณหนีไปเลยใช่ไหมถ้าจอดรถแล้วลงมาดูเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้